คุณผู้ชมมาเริ่มต้นข่าวสารด้วยข่าวเกษตรกันก่อน
ไปดูพี่น้องเกษตรกรเมืองตรัง
เขาหันมาปลูกกะหล่ำปลีและกะหล่ำดอก
สร้างความแตกต่างจากพืชผักในตลาดทั่วไป
แล้วเขาบอกโอ้โหรายได้ดีเลย

โอ้โหดูสิฮะเนี่ยแปลงผักกะหล่ำปลี
และกะหล่ำดอกที่ให้ผลผลิตที่งดงาม

ถือว่าเป็นผลผลิตที่ไม่ธรรมดา

นี่ ชื่อสวนก็ไม่ธรรมดานะฮะสวนผักสุขรักนะ ชื่อดีนะ
ที่ตำบลกลาเสอำเภอศรีเกาจังหวัดตรัง

ใช่ฮะของคุณป้ากริยารัฐหมุนเวียน
ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ต้นแบบ
ของตำบลกษาเลเลยนะครับ นี่นะฮะ ใช่ครับ แม้ว่าท่านจะเป็นคุณป้าแล้ว Smart Farmer
ใช่ครับโดยคุณป้ากรยารัฐได้ใช้พื้นที่ว่างข้างบ้าน
ประมาณสองไร่นะปลูกกะหล่ำปีแล้วก็กะหล่ำดอก
ใช้เวลาปลูก สองถึงสาม เดือน ก็กำลังเริ่มเก็บผลผลิต
คาดว่าจะได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่
คุณป้ามีสองไร่ก็ได้ สองพัน กิโลกรัมนะครับ
ส่วนราคากะหล่ำปีจะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กะหล่ำดอกอยู่ที่

กันไปสิฮะ ได้เท่าไหร่ครับ รายได้เนี่ยห้าหมื่นถึงหกหมื่นบาทต่อไร่ ครับ ต่อไร่ ห้าหมื่นถึงหกหมื่นบาท อืมคุณป้ากัลยารัตน์บอกว่าปลูกผักมานานกว่า สิบ ปีแล้วจ้าหลานเอ้ย

เหมือนกับเกษตรกรท่านอื่นในพื้นที่แหละ

แต่ว่าเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นปลูกกะหล่ำปีกะหล่ำดอก
ในช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี่เอง
เพื่อสร้างความแตกต่างของพืชผักที่มีอยู่ในท้องตลาดครับ

จึงสามารถส่งผักที่สดใหม่ถึงมือผู้บริโภคได้

โดยจะหมุนเวียนปลูกผักสลับชนิดกันไป
ตามเรื่องของสภาพอากาศนะครับ
ทั้งนี้แปลงผักของนางกรยารัฐใช้กาวดักแมลง
แทนการใช้สารเคมีในการไล่แมลงนะคุณ
เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับ
จากสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมา
และก็ยังได้รับความสนใจจากเกษตรกร
ทั้งในจังหวัดตรังแล้วก็จากต่างถิ่น
เขามาทำไมเขาสนใจทำไมเขาก็เดินทางมาเลยนะฮะ
ที่สวนผักสุขรักนี้เพื่อจะมาเรียนรู้ไง
มาถามคุณป้ากรยารัฐคุณป้าปลูกยังไง

ก็บอกไปเลยว่าวิธีการนี้เป็นอย่างไรบ้าง

แล้วก็การนำผักแบบว่าต่างถิ่นมาปลูกที่นี่
ปลูกและดีปลูกและงามปลูกยังไง
มองเห็นได้ว่าเหมือนอยู่ภาคเหนือนะเมื่อสักครู่นะฮะ ครับ

คือก่อนหน้านี้ถ้าพูดถึงกะหล่ำดอกแล้วก็กะหล่ำปลี
ปลูกกันเยอะก็คือที่เขาค้อเพชรบูรณ์
อากาศเย็นอากาศหนาวแต่นี่ที่ตรังนะ
ก็ต้องเรียนรู้กันว่าเอาไปปลูกได้แบบไหนและจะดูแลแบบไหน
สภาพอากาศที่เขาไม่ชอบตามปกติแล้ว
ควันที่โรยไปนะครับเขาจะมีการควบแน่น
ที่ไอของควันเข้าไปปั๊บมันจะตกสังกษี
หยดลงมานั่นแหละครับคือน้ำส้มควันไม้
มันเป็นกาวดักแมลงที่ดีมากนะครับ

ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
แบบนี้สุดยอดจริงนะครับ